ไปดูความขึ้นไหวของศึกฟุตซอลไทยลีกกันบ้างนะครับ
การท่าเรือครับทำแต้มไล่จี้พิธีทีบลูเวฟชนบุรี
ในคู่นี้นะครับที่สนามมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ
วันนี้มาในชุดสีดำนี้เลยครับแอดมาสีส้มนะครับ
ครับการท่าเรือนำก่อนในนาทีที่ห้านะครับ
ยิงประตูให้กับการท่าเรือนี้ห่างไปเป็นสองประตูต่อศูนย์
ท้ายครึ่งแรกครับท่าเรือได้ประตูที่

การท่าเรือนะครับมาบวกประตูเพิ่มอีกเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ครับ
แล้วก็มาถึงทางด้านนัทพลจันหอมหวนครับ

จบเกมการท่าเรือบุกไปชนะสี่ประตูต่อศูนย์
ขยับแต้มเนี่ยไล่จี้จ่าฝูงแล้วก็แชมป์เก่าอย่างพิธีที
ส่วนผลคู่อื่นนะครับก็มีศรีปฐุมครับ
แพ้ให้กับสมุทรสาครไปศูนย์ประตูต่อ๑
แล้วก็ราชนาวีนะครับชนะมภาคไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
ส่วนบางกอกซิตี้เสมอกับกรมทางหลวงไป สอง ประตูต่อ สอง ครับ ไปดูผลการแข่งขันไทยลีกกันบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้แชมป์กันไปแล้วนะครับแต่ว่า
การลุ้นหนีตกชั้นก็สนุกครับ คู่ที่ลุ้นหนีตกชั้นนะครับ บี จี เอฟ ซี ครับแพ้ให้กับนครราชสีมาไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะครับ ส่วนสุพรรณบุรีที่เจอกับชัยนา
ก็มีผลในเรื่องการตกชั้นนะครับดราม่าสุดสุดในช่วงท้ายเกมครับ
เพราะว่าช่วงที่ชัยนาธนำอยู่หนึ่งศูนย์
สุพรรณบุรีตามตีเสมอได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งในช่วงทดเจ็บนะครับ
แต่ว่าจากตีเสมอได้ไม่นานครับชัยนาธมาได้ลูกจุดโทษในช่วง
ท้ายจริงของการทดเวลาบาดเจ็บแล้วก็ไม่พลาดนะครับ
ขึ้นนำสองหนึ่งในการทำประตูจากลูกจุดโทษ
แล้วก็เป็นประตูที่ช่วยให้ชัยนาฏรอดจากการตกชั้นครับ
แล้วก็สุโขทัยนะครับเจอกับแอร์ฟอร์สทำได้ตามเป้าครับ
สุโขทัยก็ชนะแอร์ฟอร์สไปสามประตูต่อสองครับ
ก็ตอนนี้นะครับส่งผลให้สรุปแล้วนะครับ
ส่วน บี จี เอฟ ซี ตกชั้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์

ไปดูบทสรุปกันหน่อยนะครับแชมป์ครับบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับ
แต่ถ้าหากเชียงรายได้แชมป์ก็จะเป็นเชียงรายที่ได้สิทธิ์ไปนะครับ